ไม่ใช่คนเท่านั้นนะครับที่เป็นผู้ลิภัยจากการสู้รบ
แต่ว่าชิมแปนซีในอาฟริกาก็เช่นกันครับ
งครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นในแถบตะวันตกและภาคกลางของอาฟริกา
ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชิมแปนซีนะครับ
สภาพไร้ขื่อแปก็ทำให้เกิดธุรกิจจับสัตว์ป่า
โดยชิมแปนซีเป็นที่ต้องการในการนำไปเป็นสัตว์เลี้ยง
หรือว่าแสดงในละครสัตว์หรือแม้แต่ส่งไปยังสวนสัตว์ต่างๆ
นั่นก็ทำให้ต้องมีการเปิดศูนย์อนุรักษ์ชิมแปนซีขึ้นที่ประเทศเคนยา
เพื่อดูแลชิมแปนซีที่ตกเป็นเหยื่อที่ถูกทำร้ายเหล่านี้ครับ

หนึ่งในจำนวน สามสิบเก้า ตัว ที่ศูนย์อนุรักษ์สวีทวอเตอร์ส
ในเมืองนานยูกิประเทศเคนย่า
ที่กำลังยืนด้วยสองขาทำท่าทางงุ่นงาน
รอรับกล้วยหอมของโปรดจากผู้ดูแล
โดยชิมแปนซีเหล่านี้เป็นชิมแปนซีลี้ภัยจากการถูกทรมาน
ถูกทำร้ายและเป็นชิมแปนซีกำพร้าจากสถานการณ์สงครามกลางเมือง
และความไร้ขื่อแปรในประเทศบ้านเกิดของพวกมัน
ที่อยู่ในแถบแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลาง

เพื่อให้สูตรสูงชีวิตของพวกมัน
ดรสตีเฟนสัตวแพทย์ประจำศูนย์อนุรักษ์สวีทวอเตอร์สบอกว่า
รักษ์แห่งนี้ตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อเป็นที่พักพิงระยะยาวให้กับชิมแปนซีลี้ภัย โดยพวกมันเกิดในป่าของ
รวันดา บุรุนดี คองโก และประเทศแถบแอฟริกาตะวันตก
ที่สถานการณ์สงครามกลางเมือง
ทำให้พวกมันเดือดร้อนจากการถูกคุกคามทำร้าย
ผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ชี้ว่า
ชิมแปนซีกับมนุษย์มี ดี เอ็น เอ เหมือนกันกว่าร้อยละ
ซึ่งเหตุผลนี้ทำให้ชิมแปนซีถูกนำไปใช้ทดลองทางการแพทย์อยู่บ่อยครั้ง
ขณะเดียวกันชิมแปนซีอยู่ในบัญชีสหภาพนานาชาติ
เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ในฐานะสัตว์ป่าใกล้สูญพ
เนื่องจากป่าซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพวกมันถูกทำลาย
และจากการถูกล่าโดยผู้ลักลอบค้าสัตว์ป่า
คุณหมอสตีเฟนบอกว่ามีการค้าเนื้อสัตว์ป่าในแอฟริกาตะวันตก
ในแอฟริกากลางมีการลักลอบค้าลิง
การค้าชิมแปนซีผิดกฎหมายยังเกิดขึ้นจากยุโรปไปยังรัสเซีย
ไปยังตลาดเอเชีย ไปสู่สวนสัตว์ต่างๆในทวีป

คล้ายๆกับการลักลอบค้างาช้างแอฟริกาและนอแรด
โดยมีความต้องการชิมแปนซีไปเป็นสัตว์เลี้ยง
และนำไปแสดงในโรงละครสัตว์
ซึ่งนี่ทำให้จำนวนชิมแปนซีลดลง
ซึ่งกันพื้นที่ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่เป็นศูนย์อนุรักษ์ชิมแปนซี
การดูแลชิมแปนซีแต่ละตัวใช้เงินราวๆ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อปี
เงินจำนวนนี้เป็นงบจ้างผู้ดูแล
รวมถึงเป็นค่ายาและค่าอาหารของเจ้าชิมแปนซีทั้ง สามสิบเก้า ตัวนี้
ส่วนอนาคตของชิมแปนซีในฐานะสัตว์ใกล้สูญพันธุ์
ดรสตีเฟนบอกว่าจะไม่มีทางดีขึ้น
หากคนซึ่งเป็นตัวการสำคัญต่อการลดจำนวนของชิมแปนซี
ยังไม่ตระหนักว่าสัตว์ชนิดนี้มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ไปจากโลก
เขาบอกว่าความมั่นคงในอนาคตของชิมแปนซี
ขึ้นอยู่กับว่าจะมีการหยุดอุปสงค์หรือความต้องการผลิตภัณฑ์จากสัตว์ป่าหรือไม่
เมื่อไม่มีความต้องการก็ไม่มีการล่าหรือการลักลอบค้า
เราต้องหยุดนำชิมแปนซีไปเป็นสัตว์เลี้ยง
หยุดทำลายที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพวกมัน
เพราะเมื่อเราตัดต้นไม้โดยไม่มีการปลูกเพิ่ม
ก็เท่ากับเป็นการทำลายบ้านของชิมแปนซี
ทำให้พวกมันต้องมาอยู่ในศูนย์อนุรักษ์แห่งนี้
แม้การอยู่ที่นี่พวกมันจะได้รับการดูแลอย่างดี
แต่มันไม่ใช่วิถีทางตามธรรมชาติ
เขายืนยันว่าที่ของสัตว์ป่าคือต้องได้อยู่ในป่า
ซึ่งเป็นบ้านที่แท้จริงของพวกมันเท่านั้น
โดยมีการปลูกเพิ่ม